กลับมาสนุกสนานกันต่อกับรายการกิโลทอง
ตักได้เท่าไหร่เอากลับบ้านไปเลยในรอบการแข่งขันรอบที่สา
ในรอบนี้นักตักทั้งสองคนจะต้องตักให้ได้มากที่สุด
และมาลุ้นดูโจทย์ปริศนาในตอนท้ายหลังแข่งตักเรียบร้อยแล้ว

คำวอร์ดมาถึงจุดนี้ได้ด้วยประสบการณ์ล้วนๆ ค่ะ
ท่านแรกของเราครับผม คุณแทน

เรี่ยวแรงไม่มีตกเลยนะคะแต่ละคน แต่ละคนครับ
ตัวแปรสำคัญก็คือเรื่องของโชคชะตาและก็ดวงนั่นเองนะครับในรอบนี้

เราแนะนำให้ตักกิโลทองให้ได้หนักที่สุด
ยิ่งตักได้หนักเท่าไหร่ ยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นผ่านเข้ารอบมากเท่านั้น
เอาละครับในรอบนี้สิ่งของปริศนาของเราจะเป็นอะไร

นี่มีไข่วิเศษค่ะ

มันเป็นไข่ที่ใครจับแล้วมองไม่เห็นเลย

หรือเปล่า เออมาหลอก ก๊อฟพร้อมไหม ตามถือไข่ ก๊อฟ เฮ้ยก๊อฟ เดี๋ยวจะหาว่าแบบว่ามาหลอกคนดูพร้อมครับ ล่องหนเลยเหรอ ก๊อฟหายไปไหนเหรอ ไอ้ก๊อฟไปไหนอะ
ยังเห็นยืนอยู่เลยอะ เออเนี่ยพี่ดูดิ ไปไหน วะ ตีไม่ โดนจริง เฮ้ย เป็นไงพี่ไข่ หนู

เข้าฉากหายไป แล้วแน่ๆเลยอะหาไม่ เจอเลย เป็นไงหนูบอกแล้ว ไข่ พิเศษ มัน ล่องหน มัน มันล่องหน จริงๆเหรอเนี่ยคุณผู้ชมครับสิ่งของ

พลาสติก พี่ภูมิไปไหนอะ พี่ภูมิพี่ภูมิไปไหนอะพี่ภูมิ อยู่นี่ สิ่งของที่จะต้องตักในรอบนี้นั่นก็คือ
ของการตักอยู่ที่เวลาไข่กลิ้งนี่แหละ
ครับ ยังไงลองออกแบบการตักและประเมินความเร็วในการตักให้ดีๆแล้วกัน
Golden Knockout นั่นเอง แต่ว่าใครที่ได้กิโลทองยิ่งสูงเท่าไหร่ ยิ่งมีโอกาสผ่านเข้ารอบสู่แจ็คพอตมากเท่านั้นครับ ขอให้ทั้งคู่โชคดี ถ้าพร้อมแล้ว ตักได้

นะครับกับกิโลทองที่สูงสุดเพราะฉะนั้นเขาเชื่อมั่นในการตัก
ที่เน้นคุณภาพ ไม่ได้เน้นปริมาณสักเท่าไหร่ ใช่ เน้นคุณภาพและ ไม่ได้ทำรอบในการวิ่งเยอะ

การตักแบบ slow life ในรอบนี้ จะสามารถส่งผลทำให้กิโลทองคุณหนักเป็นเบอร์หนึ่งได้หรือไม่ และนี่เลยครับ
คือกิโลทองของคุณทั้งสองคน สองกิโลเก้าขีดสองกิโลหกขีดห่างกันเป็นเพียงแค่สามขีด ถูกต้องห่างกันไม่เยอะมากครับแสดงว่าสองเทคนิคใช้ได้ทั้งคู่ขอประกาศรายชื่อ
ผู้ที่ทำกิโลทองได้สูงที่สุดในรอบนี้ และเขาคนนั้นคือคุณ นัตตี้ครับ และในรอบนี้นะ
ทองได้สูงกว่าในรอบนี้อาจจะไม่ใช่ผู้ที่เข้ารอบก็ได้ ทุกอย่างตอนนี้นะคะขึ้นอยู่กับ Golden Knockout หรือคำสั่ง ถูกต้องครับใช่
เศษนั่นเอง มาลุ้นกันนะคะว่าคำสั่งพิเศษใน Golden Knockout ในรอบนี้เนี่ยจะคืออะไร และ Golden Knockout ในรอบนี้ก็คือ นับจำนวนดาวทั้งหมดบนชุดบวกกับ
น้ำหนักที่ตักได้ค่ะ โอ้โห โกลเด้นน็อกเอาท์ของเราวันนี้ มากับดวงที่พก
มาตั้งแต่บ้านเลยแหละครับ เพราะว่าเราจะนับดาวที่เป็นสัญลักษณ์บนชุดของทั้งสองคน โอ้โห ใครกัน
ๆที่จะโดนน็อกเอาท์กลับบ้านไป หนึ่งครับ สองครับ หนึ่งครับ สามครับ สี่ครับห้าครับ หนึ่งดวงตรงกลาง สองสามฝั่งนี้เหมือนกันค่ะ มีรวมทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ

มีดาวอยู่บนเสื้อทั้งหมด ห้าดวง บวกกับ สองจุดเก้า เป็น เจ็ดจุดเก้า กิโลกรัมค่ะ หนึ่งดวง สองดวงค่ะ สามดวง สี่ดวงค่ะ ห้าดวง หกดวง เจ็ดดวง แปดดวงค่ะ เก้าดวง สิบดวง สิบเอ็ดดห้าดวงนะครับ บวกสองดวงมีสองข้างค่ะ วง สิบสองดวง สิบสามดวง สิบสี่ดวง สิบห้าดวง สิบหกดวง
ด้านหลังมีอีกไหม ไม่มีแล้ว สิบห้า ดวงบวกกับ สองจุดหก เป็น สิบเจ็ดจุดหก กิโลกรัมค่ะ ไม่มี
โอ้โห ถือว่าพกทั้งดาวทั้งเดือนมาเยอะจริงเลยล่ะครับ
แล้วก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับปอมปอมเชียร์รุ่นใหญ่อย่างคุณแนตตี้ด้วยนะครับ
ที่งานนี้โดนน็อกเอาท์กลับบ้านไปก่อน
ช่วงหน้ากลับมาเชียร์คุณแทนคว้าแจ็คพอร์ตเงินแสนกลับบ้านให้ได้นะครับ